ไทยรัฐทีวีถ่ายทอดสดนะครับในวันพรุ่งนี้เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าในวันพรุ่งนี้นั้นจะมีไฮไลท์อะไรบ้างครับ
ซึ่งภายในงานครับจะเป็นคอนเซปต์ Sport Entertain นะครับเพราะว่านอกจากการต่อสู้แล้วยังมีคอนเสิร์ตจาก สอง วงร็อกแถวหน้าของเมืองไทยอย่าง
สำหรับรายการนี้ก็จะมีการถ่ายทอดสดไปกว่า เจ็ดสิบห้า ประเทศทั่วโลกครับ
บัตรเข้าชมนะครับก็มีตั้งแต่ราคา สามร้อย บาทไปจนถึง หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับสำหรับผู้ที่ไม่สะดวกที่ไปรับชมที่สนามได้ก็สามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดได้ทางไทยรัฐทีวีตั้งแต่เวลา สามทุ่มสิบห้านาทีเป็นต้นไปครับ